กลับมาอยู่ช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะอย่างที่บอกไปว่าเราจะพาไปร้านอาหารที่มีแต่ไข่ค่ะ
เพราะว่าไข่เนี่ยเป็นอาหารที่ต้องติดครัวอยู่ทุกบ้านเลยนะคะทำได้ทั้งของข้าวของหวานอู้ทุกเมนูได้หมดเลย
ของเขาอะไรอะไข่เจียวแกงจืดไข่น้ำเอาไข่ไปใส่ในผัดไทยผัดหมี่อย่างนี้เห็นไหม
รสมากเลยอะว่า แต่ร้านนี้เนี่ยเขาจะมาสร้างสรรค์ให้เป็นเมนูของคาวหรือของหวานนะตัวเธอ นะ
วันนี้จัดให้เป็นของหวานจ้ะรับรองว่าอร่อยเวอร์เจ๊ไฟล์จัดให้
เฮ้ยงั้นไม่เสียเวลาหิวมาก

กลับมาพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ ในช่วงที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบค่ะ
วันนี้มินจะพาคุณผู้ชมมากินไข่กัน
แต่มิ้นจัดทั้งทีรับรองไม่ธรรมดาค่ะ
เพราะที่ที่มินจะพามาคือนี่เลย
แต่อยากจะให้คุณผู้ชมนะมาชิลๆชิคๆกันที่คาเฟ่ไข่ค่ะ
ถ้านึกถึงเมนูไข่หลายคนอาจจะนึกถึง
ไข่เจียว ไข่ต้ม ไข่ดาว ไข่ตุ๋น
แต่ไข่ที่มินจัดวันนี้นะคะ รับรองไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาแน่นอนจ้า
รอช้าอยู่ใหญ่ ตามมินมาเลยค่ะ
และตอนนี้ค่ะมินก็อยู่ในคาเฟ่ไข่แล้วค่ะ
ร้านตกแต่งน่ารักมากๆเลยค่ะ
ร้านนี้เนี่ยนะคะเขาได้ไอเดียการตกแต่งมาจากโรงนาค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเราเข้ามาในร้านนี้นะคะ
จะเห็นของตกแต่งเป็นไก่
นี่จะมีไก่นะคะ ตกแต่งรอบๆร้านเลยค่ะ
แล้วไก่ที่มาจากที่นี่เนี่ยนะคะ มาจากทั่วโลกเลยค่ะ

แล้วก็อีกนานาประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วยค่ะ
ถือว่าเป็นกิมมิกน่ารักน่ารักของทางร้านค่ะ
และที่สำคัญเหมาะกับสาวโซเชียลอย่างเราค่ะ

เจ้าของร้านค่ะเขาจะเซตฉากนะคะ ให้เราถ่ายรูปแชร์ and share ได้ตามสบายเลยนะคะ
อยากจะเป็น feel แบบชาวนาเขาก็มีหมวกให้นะคะ มีสุ่มไก่ให้ โอ้โห กิ๊บเก๋มากๆ
หุ้นส่วนของทางร้านนะคะ ก็เป็นศิลปินดาราด้วยค่ะ
นั่นก็คืออดีตนักร้องนะคะ วง Girly Berry อย่างคุณเบลมนัญญาค่ะ

หอมปากหอมคอแล้วเนอะ ตอนนี้เริ่มหิวแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเมนูของอร่อยหลักสิบของทางร้านเลยดีกว่าค่ะ
หน้าตาน่าทานแถมน่ารักสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันที่เมนูแรกเลยนะคะ
อันนี้เนี่ยใครมาต้องสั่งค่ะ
เพราะว่าหน้าตาน่ารักสุดๆ
บราวนี่เนี่ยนะคะเขาจะทำรูปร่างเป็นรูปไข่ค่ะ
แล้วก็บวกกับไอศครีมวานิลานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยเนอะ
ละมุนลิ้นสุดๆเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะสำหรับเมนูนี้ค่ะ ราคาเพียงแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ มาต่อกันเลยค่ะกับอันนี้ เฮ้ย น่ารักมาก มันกินได้จริงๆหรอคุณผู้ชมนี่บอกเลยว่ามาเสิร์ฟกิ๊บเก๋มากมาพร้อม ถาดรองไข่จ้ะ มันคือ egg
มาการองนั่นเองค่ะ ปกตินะคะที่เราเห็นมาการองเนี่ยจะเป็นรูปกลมๆใช่ไหมแต่อันเนี้ยเขาดีไซน์ออกมาให้เป็นรูปร่างเหมือนไข่เลย ก็คือเป็นวงรีแบบนี้

หลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าทานมากะลองมันอุ้ยมันต้องหวานแน่ๆ
แต่อันเนี้ยไม่หวานเลยกำลังดีกลมกล่อมแล้ว
มันจะออกแบบเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็แบบกลมกล่อมมากๆ
สุดยอดเลยค่ะกับเอ็กมาการองนะคะ
ราคาเพียงแค่ เจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ
เอ๊ะมันคืออะไร มันคือขนมปังปิ้งนะคะ
รับรองว่าไม่เคยทานที่ไหนมาก่อน

คือซอสค่ะคุณผู้ชมมันมีความ
หอมของไข่แดงคือกลิ่นไข่แดงชัดมาก แต่ว่าเขาผสมกับ
เป็นมายองเนสแล้วก็เครื่องเทศนะคะ ถือว่าเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเลยนะคะ
จานเดียวรับรองอิ่มเลยค่ะ ยังไม่หมด
อืม นี่เลย น่ารักฝุดๆค่ะกับ Egg Cupcake นั่นเอง
อันนี้จะเป็นเจลลี่นั่นเองแล้วด้านล่างนะคะก็จะเป็นคัพเค้กเดี๋ยวลองชิมกันดีกว่า อืมละมุนมากอันนี้ก็นุ่มมากเลยค่ะตัวเนื้อคัพเค้กนะคะแล้วด้านบนเนี่ยจะเป็นซอสกลิ่นครีมโซดา
หืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
ไม้อะและเอ็กคัพเค้กอันนี้เนี่ยนะคะ ราคา สี่สิบห้า บาทค่ะ มาถึงเมนูน้ำบ้าง แต่ที่นี่ค่ะ เขาจะเสิร์ฟนะคะ

ครบเซตแบบนี้ชาเซตนี้เนี่ยนะคะ ราคาเพียงแค่ เก้าสิบห้า บาทค่ะ
มาได้ค่ะ ร้านอยู่ที่สี่แยกพงเพชรนะคะ เปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงถึง สาม ทุ่ม
แต่ห้ามพลาดค่ะ สัปดาห์หน้ามินจะพาคุณผู้ชมไปสวยประหยัดกันที่ไหน

ตอนนี้ขอไปหม่ำๆต่อนะคะ
น่ารักอะแล้วเมนูไข่เนี่ยนะ
ใครจะคิดว่าแบบมันจะเนรมิตออกมาให้มัน ดู น่ากิน หลากหลายขนาดนี้ใช่ มากมาย หลายสิ่ง
เอ๊ะมะการองนี้ น่ากินน่ากิน
กินถูกต้องที่สุดแล้วเพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาเปิดมาเพื่อเอาใจคนรักเมนูไข่
เดินทางไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ตรงนี้เลยค่ะแยกพงเพชรนั่นเองนะคะ
แต่ว่าวันนี้นะคะเวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมติดตามพี่อ๋อมพี่ไอซ์ด้วยนะคะในวันพุธพฤหัสศุกร์ด้วยค่ะ
กลับมาเจอกับพวกเราใหม่สัปดาห์หน้าเนาะ